กลับมาช่วงนี้ค่ะต้องปรบมือแล้วก็แสดงความยินดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
ตอนนี้กำลังเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเห็นโมเมนต์นี้ต้องบอกว่าสวีทหวานมากเลย
สำหรับว่าที่คุณแม่เทยาโรเจอร์และว่าที่คุณพ่อมิก้านะคะ
ซึ่งทั้งคู่มีการโพสต์คลิปสุดโรแมนติกคลิปนี้นี่
ดูสิคะฝ่ายคุณพ่อเนี่ยก้มลงจุ๊บที่ท้องของภรรยาค่ะ
ก็คาดว่าอายุคันตอนนี้น่าจะเข้าสู่เดือนที่สี่แล้วเนาะ

เตรียมรอเจอหน้าลูกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ส่วนเพศลูกก็คงต้องรอทั้งคู่มาเฉลยกันนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าทายกันไปเดากันไปหรือว่ารอลุ้นกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
คะเพราะว่ายินดีด้วยนะคะอ่อนอยู่เลย

มาดูอีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมนะคะเห็นทะเลไหมคะ

แต่ว่าทะเลที่ณเดชน์ยายาไปคุณผู้ชม
เปลี่ยนจากเค็มกลายเป็นหวานแน่นอนค่ะ
เขาไปทริปเที่ยวภูเก็ตด้วยกันคุณผู้ชมนะคะ
โดยหนุ่มแบรี่เนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงเนี่ย
คลิปนี้ตั้งใจไปเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิงที่ไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็เลยจะทำหน้าที่เป็นช่างภาพส่วนตัวให้ด้วย

ส่วนภาพคู่ที่ทำเอาแฟนคลับฟินสุดภาพนี้คุณผู้ชมนะคะ
จะให้ดูนะคะว่ามันฟินขนาดไหนนะคะ

ใจเปล่า
จะเป็นยังไงไปฟังเสียงเล็กน้อยค่ะ
รูปนี้ มีบางคนบอกเป็นเหมือน infinity
เราไม่ได้ตั้งใจนะเราไม่รู้ทำท่าอะไรดี

ปรากฏว่ามีบางคนว่าเออเหมือน Infinity เลย

เราไม่คิดว่าเรามันจะเป็นอย่างนั้นไง
ก็ตกใจเขาก็ไม่คิดเหมือนกันครับ

มีความสุขมีความสุขทั้งทริปเลยครับ ค่ะ จิ้มไลน์กันไหมคะ เป็นรูป infinity นี่ จิ้มไหมคะ โอ้ยตายแล้วอะไรจะหวานขนาดนี้เนี่ยทะเลที่ว่าเค็มก็คือหวานไปเลย ใช่รักไม่มีที่
เจ้าตัวยังขอเคลียร์ประเด็นดราม่าที่หลายคนเข้าใจว่านางเอกสาวโบเมลดามาเสียบละครแทนยาย่ากับละครเรื่องใหม่ที่ต้องประกบคู่กับเจ้าตัวเนี่ย
ณเดชน์บอกว่าไม่เกี่ยวกันค่ะแต่เป็นมุมมองและการตัดสินใจของผู้จัดละครนะคะที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว